กันย้อนไปตอนคุณเรียนผมอยากให้รู้อยากดูว่าคุณมีชื่อโรงเรียนว่าอะไร
เหมือนอย่างโรงเรียนนี้ลองดูซิคุณอ่านออกไหม
ชื่อโรงเรียนทำไมถึงยาวขนาดนี้ซึ่งมันมีมากมายหลายโรงเรียนนะ

มันไม่ได้มีแค่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียววันนี้เรารวบรวมเอาไว้แล้วไปดูกันเลยครับ
พาไปไขข้อสงสัยกับโรงเรียนที่มีชื่อแปลกๆที่แชร์สนั่นกันในโลกโซเชียล
กับคำถามที่ชวนสงสัยว่าเอ๊ะนี่มันอ่านว่าอะไรดูแล้วอ่านไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่รู้ว่าอ่านจากไหนและก็ไม่รู้ว่าควรอ่านยังไง

แหมหัวจะปวดเห็นแบบนี้ก็อยากรู้จริงๆค่ะว่าตกลงอ่านยังไงล่ะคะเนี่ย
คุณผู้ชมรู้ไหมคะถ้าไม่รู้ไปถามเด็กๆโรงเรียนนี้กันหน่อยค่ะ
โรงเรียนขวานเพียงเขียนโนนสะแบงดอนรัก ฮะ
อะไรนะ ไหนมีพี่ๆชั้นโตพอจะช่วยพูดชื่อโรงเรียนอีกทีได้ไหมล่ะจ๊ะ
โรงเรียนผาเปียง

โรงเรียนขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมันอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
แหมก็ชื่อยาวขนาดนี้อ่านสามวันจะจบไหมล่ะคะเนี่ยคุณครู
ว่าแต่ทำไมโรงเรียนนี้ถึงมีชื่อแปลกและยาวขนาดนี้ เรามีที่มาที่ไปมาฝากค่ะ
ซึ่งก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าโรงเรียนนี้ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า มีชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลท่าขอนยาง
ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ก็เปลี่ยนเป็นโรงเรียนบ้านขามเรียงค่ะ
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นโรงเรียนขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมันนี่เอง
ที่เปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าโรงเรียนมีเขตบริการหมู่บ้านถึงสี่หมู่บ้านคือ หมู่บ้านขามเรียง บ้านเขียบ บ้านโนนสแบง บ้านดอนมัน
ซึ่งก็มีการเห็นชอบในที่ประชุมในการเอาชื่อทุกหมู่บ้านเข้ามามีส่วนร่วมกับชื่อโรงเรียน เพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีความภูมิใจในชื่อบ้านของตัวเองที่มาอยู่ในชื่อโรงเรียนแบบนี้
และเวลาจัดกิจกรรมก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีด้วยล่ะ
ค่ะ
แหมถึงกับบางอ้อเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับที่มาที่ไปของชื่อโรงเรียนแบบนี้

แถมยังดูมีความหมายดีกับการรักชุมชนอีกต่างหาก

ภูมิใจกับชื่อโรงเรียนตัวเองกันขนาดไหน

หนูไม่อายชื่อโรงเรียนตัวเองภูมิใจในโรงเรียนตัวเองค่ะ
ผมภูมิใจในชื่อโรงเรียนขามเรียงเฉียบโนนสแบงดอนวันครับ
โอ้ยปรบมือให้กับความภูมิใจแบบสิบสิบสิบไปเลยจ้า
เห็นแบบนี้แล้วก็ภูมิใจแทนเลยล่ะค่ะ
แถมนั่งยันนอนยันได้เลยค่ะว่า
เด็กอ่านชื่อโรงเรียนได้คล่องทุกคน
สุดท้ายก็ต้องบอกว่าถึงแม้โรงเรียนจะชื่อแปลก
แต่เด็กก็มีความสามารถและก็รักและภูมิใจในโรงเรียนเป็นอย่างมาก
เหมือนกับเพลงที่ว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่
คุณครูใจดีทุกคน
โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนจริง
จริงเลยนะครับนักเรียนก็น่ารักกันด้วยนะ